ก็เป็นเรียกว่าการกลับสู่อ้อมกอดของครอบครัวนะสำหรับคนไทยล็อตแรกที่ได้กลับมาถึงประเทศไทยแล้วเนี่ยนะคะให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศในแต่ละส่วนกันค่ะ
นี่ตอนตีสามนะคะ ตีสามของวันนี้ก็คุณสมบูรณ์แซ่ว่างก็ไปถึงบ้านที่อำเภอปัวจังหวัดน่านโอ้โหก็ครอบครัวก็ต้อนรับอบอุ่นนะคะแม่เนี่ยนะคะก็กอดนะ คะแล้วก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยววันนี้ได้ทำต้มข่าไก่นะคะของ โปรดลูกเอาไว้รอเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ได้ครับครับอืม ช่วยเหลือนำตัวลูกกลับบ้านค่ะ
อยากขอบคุณ ประเทศอิสราเอลประเทศไทยนี่แหละ เขาดีที่สุดแล้วเขาช่วยได้ร่วมบอกของแม่มานี่แม่ดีใจมาก
แม่อยากพูดหลายอย่างนี่แหละแต่ว่าแม่พูดไม่ออก

จังหวัดน่านนะคะกลับ ถึงบ้านแล้วส่วนที่อุบลราชธานีค่ะคุณแม่อีกท่านหนึ่งค่ะคุณสมัยพัดทองก็เป็นแม่ของคุณวิชัยคำศรีนี่ก็กอดกันเหมือนกันนะคะ คุณวิชัยเนี่ยก็กลับบ้านเมื่อกลางดึกอันนี้ตีสองเห็นไหมคะครอบครัวเนี่ยนำฝ้ายคือภาษาอีสานเขาเรียกว่าฝ้ายผูกแขนก็ครับครับ เอามาผูกข้อ
อันนี้ก็คือบ้านของคุณสถิตพรมอุนาศนะคะ
คุณแม่ก็ต้อนรับอย่างอบอุ่นนะคะ
ไปดูอีกหนึ่งท่านค่ะคุณกิติพงศ์นะ
คุณกิติพงศ์ก็กลับจากอิสราเอลถึงบ้านที่หนองบัวลำพู
ญาติพี่น้องก็ผูกข้อมือรับขวัญที่รอดปลอดภัยกลับมานะคะ
ก็ทำพิธีผูกแขนข้อไม้ข้อมือรับขวัญแม่เนี่ยร้องไห้ด้วยความตื้นตันใจนะคะ
คุณกิติพงศ์เนี่ยบอกว่าอยู่อิสราเอลหนึ่งปีเคยเจอเหตุสู้รบนะคะ
แต่ไม่รุนแรงถึงขั้นมีคนบาดเจ็บหรือเสียชีวิตที่ผ่านมามีเสียงแจ้งเตือน
แรงงานไทยก็หลบระเบิดในห้องนิรภัยทันเวลา
แต่ว่าครั้งนี้กลุ่มแรงงานไทยที่รู้จักกันทั้งหมด สิบเอ็ด คนไม่ทันตั้งตัวค่ะ
กลุ่มฮามาสบุกเข้ามาถึงในแคมป์นะคะเรา
ที่พักเขาอยู่ใกล้กับฉนวนกาซ่าเลยค่ะประมาณสามกิโล
พอกลุ่มฮามาสเข้ามาก็กราดยิงไปทั่วทุกคนก็วิ่งหนีตายเข้าไปในห้องบังเกอร์
แล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังตลอดเวลาไม่กล้าออกมาหลบอยู่แต่ในห้องนะคะ
คุณกิติพงศ์บอกว่าพกเหรียญหลวงพ่อเจริญวัดโนนสว่างแล้วก็พกผ้าถุงของแม่ค่ะ
ผ้าถุงของแม่เนี่ยมีเหรียญสิบบาทห้าบาทและเส้นผมของแม่ห่อเอาไว้รวมกัน
คุณกิติพงศ์บอกว่าเนี่ยตรงนี้ช่วยคุ้มครองเขาให้ปลอดภัยกลับมานะคะ
ก็เป็นไปด้วยความรวดเร็วนะคะสำหรับการช่วยเหลือของทหารอิสราเอล
พาขึ้นรถบัตรไปจุดปลอดภัยแล้วก็ทราบข่าวจากนายจ้างว่า
เพื่อนแรงงานไทยถูกยิงเสียชีวิต หก ศพ แล้วก็มีชาวอิสราเอลอีกกว่า ยี่สิบ ศพนะคะ
ก็เสียใจมากเพราะว่าทุกคนเนี่ยอยู่กันแบบครอบครัวค่ะ ครับ หน้าพ่อหน้าแม่ก็ดีใจแล้วครับก้มกราบแล้วก็ดีใจที่สุดที่ได้เจอ
ความคิดผมที่แรกไม่น่าไม่น่าจะมีวันนี้ไม่น่ารอดด้วยซ้ำไปครับ เพราะว่าเขาบุกมาไม่น้อยครับ ประมาณ หกสิบคน เฉียดตายครับ คือต้องอยู่ในห้อง นิรภัยอะ สามถึงสี่ชั่วโมง กว่าเราจะออกมาเข้าห้องน้ำแต่ละทีนะครับ แเป็นยังไงพี่ตรงนั้น ครับ ล้วก็ต้องได้หมอบหมอบหลบๆออกมา
แล้วก็รีบเข้าไปเหมือนเดิม นายจ้างก็มามาบอกยืนยันบอกว่า
เพื่อนทั้งหกคนนะเสียชีวิตแล้วนะครับ มันก็เป็นอะไรที่ หดหูใจ ครับ
คุณกิติพงศ์กลับบ้านแล้วแต่แม่เนี่ยบอกว่าไม่ให้กลับไปอีกแล้วนะคะ
เพื่อความปลอดภัยนะถึงแม้ว่าจะติดสัญญาอีกห้าปีได้เงินเป็นแสน
แม่บอกไม่เอาแล้วนะคะ